ไปดูอีกปืนนึงแต่เป็นปืนหายที่นราธิวาส

ตำรวจตามจับอศหนึ่งนาย
ของกองร้อยอศที่สองจังหวัดนราธิวาส

เออที่ขโมยไปขโมยไปขายนะฮะ
ตำรวจตรีนรินบูสมันนะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส

จังหวัดนราธิวาสหายไปยี่สิบแปดกระบอก

ทราบว่าปืนที่หายไปส่วนใหญ่เกิดจากการที่
เจ้าหน้าที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน
ถูกคนร้ายซุ่มโจมตีและขโมยปืนไป
ในยี่สิบแปดกระบอกที่หายไปเนี่ยได้คืนมา
น้อยหน่อยยังเพิ่งได้คืนมาหกกระบอก
ยังหายอีกยี่สิบสองกระบอกซึ่งปืนเนี่ยขณะนี้
อันนี้น่าเป็นห่วงปืนที่หายไปมันไปอยู่กับ
คนร้ายสองกลุ่มกลุ่มอะไรบ้าง
กลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดหนึ่งแล้วนะ
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มสมาชิกแนวร่วมก่อความไม่สงบ
ซึ่งวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ
ฝ่ายปกครองจะรวบรวมหลักฐานเอกสารมาให้ตำรวจ
สอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ขณะนี้คาดว่าปืนที่หายไปส่วนใหญ่น่าจะเป็น
การเอาไปจำนำนะฮะซึ่งต้องตามสืบสวนต่อไปนะครับว่า
ใครเป็นคนครอบครองคนสุดท้ายครับ
อาวุธปืนคงจะหายลักษณะ เอาไป ส่วนใหญ่น่าจะเอาไปจำนำ
ไปจำไปจำนำมากกว่า ครับ ตอนนี้ก็ต้องตามสืบต่อไปว่า
ใครเป็นคนครอบครองคนสุดท้ายครับ ก็คิดว่าน่าจะ
เริ่มจริงๆก็น่าจะวันจันทร์นี้นะครับ น่าจะเป็น
ล่าสุดครับตำรวจควบคุมตัวนายฮาซันสาแม คนนี้
เขาเป็นเจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษา
ดินแดนอำเภอเมืองนราธิวาสได้ที่บ้านพัก
ในพื้นที่ตำบลมะนังตายออำเภอเมืองนราธิวาสนะครับ
ซึ่งนายฮาซันเนี่ยนะฮะเขารับสารภาพนะ
บอกว่าเอาปืนไปขายจริงซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างขยายผล